มาดูสาวคนนี้หน่อยดีกว่านะคะจิตใจงาม
บอกเลยว่าวันเกิดเธอที่ผ่านมานี่นะคะสวยมากอย่างกับเจ้าหญิงไปทำบุญมาคุณผู้ชม
แต่วัดเออวัดดังในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยเดินสายทำบุญตลอดทั้งปีเลยน้องเบลของเรามีภาพลงโซเชียลเห็นอยู่บ่อยๆเลย
แล้วไม่นานมานี้หลายคนร่วมอนุโมทนาบุญกันยกใหญ่ค่ะ
สาวเบลล่าแล้วก็คุณแม่เขาร่วมทริปไปแสวงบุญไกลถึงอินเดียไปเยือนพุทธคยาหนึ่งในพุทธสถานที่ที่สำคัญของชาวพุทธ
คุณผู้ชมอย่างที่รู้กันเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เมื่อมีโอกาสเจอสาวเบลถามหน่อย
ทริปนี้มันยังไงเบลล่าไปไกลเชียร์ถูกถามว่าเติมบุญหนักมูหนักเพื่อความปังรับปีใหม่หรือเปล่า
เบลล่าก็ออกตัวปกติเนี่ยหนูก็ทำบุญแบบนี้อยู่แล้วพี่
ส่วนใครจะมองว่ามูเตลูหนักก็ไม่ติดนะคะเพราะว่าตอนนี้ไอ้ความหมายของคำว่ามูเนี่ย
มันคือการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตัวเธอเองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่แล้วค่ะ
คำว่ามูเดี๋ยวนี้คือแบบว่าไม่ใช่แบบเชิงทางลบแล้วเนาะ

ค่ะก็คือเรียกว่าเป็นแบบเป็นโอกาสมากกว่าเป็นเหมือนบุญสัมพันธ์
ก็มีโอกาสได้ติดสอยห้อยตามเป็นครั้งแรกที่เบลไปอินเดียด้วยค่ะ
แล้วก็ไปพุทธคยาด้วยก็มันแบบหลายความรู้สึก
พอได้แบบเหมือนเข้าไปนั่งสมาธิแล้วก็สัมผัสได้ถึงความสงบ
ได้ไปอยู่นะจุดที่พระพุทธเจ้าตัดสรุด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขยันเติมบุญ ยังไงดีเรา
คือเรียกได้ว่ามีโอกาสได้ทำมากกว่าค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่เหมือนมีคนมาบอกบุญบ่อยด้วย
แล้วก็เห็นเราชอบด้วยแหละก็เลยแบบเออได้ไปตรงนู้นตรงนี้
คิดจะไปมูที่ไหนไหมแบบไหว้พญานงพญานาคหรือทาเวศ
เบลไม่มี plan เลยปกติแล้วเบลก็ไม่เคยมี plan นะ
สำหรับแบบไปอินเดียก็ไม่ใช่แพลนของเบล
ก็เป็นแบบคนอื่นชวนไปอะไรอย่างนี้
ก็คือแล้วแต่วาระโอกาสความเหมาะสมค่ะ
ใครทำใครได้ส่วนพวกเราถ้าไม่ได้ไปก็อนุโมกับเขาก็ได้
ส่วนบุญใหญ่อีกหนึ่งบุญกับการบริจาคเงินสร้างสาราบนสาราเรือนไทยค่ะ
ล่าบอกว่าเป็นความตั้งใจเพราะว่าเบลเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดนี้
ดีใจเหลือเกินที่ได้เห็นวัดเจริญขึ้น
แล้วก็มีคนเดินทางมาไหว้พระทำบุญมากขึ้นค่ะ
สาราที่เบลสร้างถวายวัด

เพราะว่าก็มีแบบหลายท่านที่ร่วมกันค่ะ
แต่คล้ายว่าสร้างเติมไปเรื่อยค่ะ

ไม่ค่อยมีแบบสิ่งปลูกสร้างอะไรแบบเยอะแยะมากมายขนาดนี้
แล้วแต่แรงศรัทธาของของผู้คนค่ะ
แต่ว่าที่มาวัดนี้บ่อยก็เพราะว่าแบบเหมือน
วัดคืนให้ชุมชนชุมชนก็แบบว่าคืนให้วัดอะไรประมาณนี้
ช่วงโควิดก็ช่วยคนเยอะเหมือนกัน
วัดนี้ที่เบลล่าบอกก็คือวัดพระยาสุเรนนั่นเอง
คุณผู้ชมบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ

แค่อยากร้องรู้สึกว่าทำบุญ